ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวไปที่แม่น้ำบางประกงหน่อยนะฮะ
ชาวบ้านตลาดใหม่นี้เขาถึงขั้นภาวะ ไม่ภาวะได้ยังไง ค่ะ
คือมองไปในแม่น้ำวันนี้เนี่ยนี่ฮะจอราเข้ฮะอืม
แรกเห็นไกลเอ๊ะอะไรนะครับตอนแรกไม่มั่นใจว่าใช่หรือเปล่า
โอ้โหไปดูใกล้ใกล้เห็นแต่หัวนี่ก็กลัวแล้วคุณเขียนมาสอน
คือเขาบอกว่าถ้าดูจากข้างในนี่เห็นไหม
เราหยุดภาพให้นะครับแล้วก็ขยายให้ดู
คือชาวบ้านแถวนี้บอกว่าถ้าดูจากแค่หัวมันเนี่ย
แล้วก็ลำตัวคร่าวเนี่ยน่าจะสักสี่เมตร โตแล้วล่ะ ค่ะ
แจ้งเจ้าหน้าที่มาพยายามจะไปจับให้ได้
พอเข้าไปใกล้มันดำ อืมพอไปหาก็ไม่เจอแล้ว
มันดำลงไปฮะโอ้โหอย่างนี้ดำลงไปหาไม่ได้ฮะ
ก็ต้องรอว่าจะเจอเมื่อไหร่ก็จะเนี่ยฮะ
เอาองค์เอาอวนหรือว่าเอาที่จับไปจับแต่ตอนนี้ยังไม่เจอนะครับ
ก็เลยต้องเตือนคนที่อยู่แถวนั้นแหละ โอ้โหต้องเตือนเลยครับ
นี่ฮะโอ้โหตัวใหญ่มากที่แม่น้ำบางประกงนะครับ
แถวตลาดบ้านใหม่ตำบลบ้านใหม่อำเภอเมืองจังหวัดฉะเชิงเซา

ชาวบ้านที่เจอคนแรกบอกว่าตอนนั้นกำลังอาบน้ำอยู่นะ
อยู่ริมตลิ่งนะครับ
ตกใจเลยเห็นแล้วแบบโอ้โหไอ้เข้แน่
เอาอวนมานะจะไล่จับจราเข้ตัวนี้
คือจับไม่ทันนะครับ
มันมุดน้ำดำน้ำหนีตลอดนี่ลุงแกบอกเห็นไหม
คาดว่าจะหลุดออกมาจากฟาร์มนะเจ้าหน้าที่บอกนะฮะ
เจอตั้งแต่เที่ยงครึ่งวันนี้ครับท่านผู้ชมครับ
คือวันนี้เราก็ลงพื้นที่ไปไล่ไปตั้งแต่ท่าน้ำหลังสารา
ที่เป็นสรรเจ้านะครับที่หมู่สี่ตะบนบ้านใหม่นะครับ
ไม่เจอนะฮะคือชาวบ้านแถวนี้บางคนก็มาตกปลานะ
ก็ต้องเตือนกันว่าเอออย่าเพิ่งไปลงนะครับ
อย่างนายไกรสอนเนี่ยเป็นชาวบ้านที่มาตกปลาเนี่ยบอกว่า
จราเข้เนี่ยมันลอยคออยู่ในแม่น้ำเลยกลางแม่น้ำเลยนะ
ตอนนั้นก็มาตกปลาบางคนบางคนอาบน้ำอยู่เจอ
นี่ลุงไกรสอนนี่ตกปลานะครับบอกปกติเนี่ยมาตกปลาท่าน้ำตรงนี้ประจำ

เที่ยงวันนี้ชาวบ้านที่เขาลงอาบน้ำแถวแม่น้ำข้างสรรเจ้า
ตะโกนบอกเจอจราเข้ลุงบอกลุงรีบวิ่งขึ้นมาก่อน
ลุงยังไม่เห็นนะแต่พอมองไปในแม่น้ำเนี่ย
โอ้โหใหญ่จริงหัวมันใหญ่มากนะครับ
น่าจะยาวสักเกือบสี่เมตรได้

มันไม่กลัวคนเลย มันไม่สนใจพวกเราเลย อืม
มันลอยคอไหลตามน้ำไปเรื่อย
จากตลาดบ้านใหม่มุ่งหน้าไปทางวัดโสธ
เหมือนลอยคออย่างสบายใจสบายใจไปเรื่อย
ไปแบบไปล้อมไปจับมันก็ดำน้ำมุดน้ำหนี

เมื่อกี้เรือเมื่อกี้เรือมันดูเนี่ยพวกบ้านใหม่ดูมันเยอะแล้วน่ะ

จระเข้แน่นะพี่ใช่ไหม โอ้โห นี่ถามดูได้ นี่เขาถ่ายรูปไว้นี่นี่นี่ มัน มันไอ้เข้แน่เพราะมันว่าย ทีนี้พี่ก็จับไอ้นี่ไม่ค่อยทันมัน ใช่แน่นอนแน่นอนไม่ใช่ตัวไอ้นั่นหรอก นี่ชาวบ้าน
จราเข้แน่แต่ลุงไกรสอนก็บอกแกต้องรีบขึ้นนะตกปลาอยู่ลุงไม่ใช่ไกรทอง
จับไม่ไหวจริงคือชาวบ้านเขาก็เอาเรือออกสำรวจด้วยนะฮะช่วย
เจ้าหน้าที่ด้วยนะครับกลางแม่น้ำบางประกงนะครับแต่ไม่ทัน
จริงจริงนะครับนี่ฮะเห็นไหม อุ้ยเข้าไปใกล้ด้วยเนอะ
นี่พยายามโอ้โหกะว่าจะไปให้ถึงเลย

ไปแล้ว คาดว่ามันน่าจะเป็นลักษณะช่วงนี้ฝนตกและน้ำท่วม อาจจะมีฟาร์มเลี้ยง ค่ะ
พายเรือออกไปดูจราเข้กันไหมเพื่อนบอกเอาเลยเพื่อนไป

เข้าไปใกล้มากด้วยอะ
หายไปเลยเห็นไหม มันดำน้ำหนีไปเลย
อ้าวนี่นะฮะนี่ช่วงเมื่อกลางวันที่เขาเจอกัน อ้าวเราส่งคาริน
มุตโยธินทีมข่าวของเราไปช่วยจับจราเข้ คารินบอกผมไม่ผมไม่กล้า
ผมไปหาข้อมูลมาให้พี่อุ๋ยพี่มิ้วดีกว่า

คารินลงพื้นที่ไปนะคะก็ไปจุดที่เจอจราเข้ค่ะในแม่น้ำบางประกงฉะเชิงเซาใช่
คือจุดสุดท้ายที่เจอมันไม่ไกลจากร้านอาหารครัวแม่ส้มเกลี้ยง
ครับ ภารกิจค้นหาเนี่ยเขาหยุดตอนทุ่มครึ่งมันก็มืดแล้วไงฮะ
ตอนที่คารินไปทำข่าวเนี่ยก็เนี่ยเขายังค้นหากันอยู่ช่วงหัวค่ำ

ก็ล่องเรือไปตามกระแสน้ำไปเช็คอีกรอบหนึ่ง
แล้วน้ำมันกำลังแบบไหลลงทะเลไงคะ อืม
หัวหน้าฝ่ายประชาสัมพันธ์หน่วยกู้ภัยฉัดเชิงเซา
ก็ให้ข้อมูลว่าภารกิจการค้นหาเนี่ย
ก็เริ่มตั้งแต่ชาวบ้านแจ้งนั่นแหละว่าเห็นจราเข้
ใกล้กับตลาดบ้านใหม่ลอยคออยู่กลางแม่น้ำบางประกงช่วงบ่ายสองโมง
ครับ และพฤติกรรมของจราเข้ตัวนี้
มันไม่น่าจะใช่จราเข้ตามธรรมชาติเพราะมันลอยคอไปตามกระแสน้ำ
ดำผุดดำไหว้อย่างนี้ค่ะ
ตอนที่เริ่มค้นหามาจนถึงเนี้ยทุ่มครึ่งอะ ครับ
ก็ยังไม่เจอตัวนะคะก็มาหยุดตรงที่หน้าโรงเรียน
แต่เพื่อความปลอดภัยก็ต้องประชาสัมพันธ์แบบนี้เลยว่า
คนที่มีบ้านเรือนอยู่ติดกับริมแม่น้ำบางประกง
ร้านอาหงอาหารอะไรก็ตามแต่
ต้องระวังนะคะช่วงนี้ช่วยกันสอดส่องด้วยนะคะ
กู้ภัยบอกว่าเดี๋ยวขอประเมินอีกทีว่าจะค้นหากันอีกรอบเมื่อไหร่ดี
แล้วต้องรอว่าชาวบ้านแจ้งว่าเห็นจราเข้อีกหรือเปล่า
กระแสน้ำตอนนี้มันเป็นกระแสน้ำลงไปสู่ทะเลอ่าวไทย
ครับเนี่ยนะคะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะค้นหากันอีกทีเมื่อไหร่
ตัวเขาใหญ่แล้วเขาก็จะลอยคอแล้วแต่ชาวบ้านเขามองว่า เหมือนเขาไม่ใช่จราเข้แม่น้ำอะ
เหมือนเขาหลุดมาจากฟาร์มหรืออะไรเพราะว่ายน้ำเหมือนกับไม่รู้จะไปไหน
ไม่มีจุดหมายแล้วเขาก็จะลอยไปเรื่อยแล้วไม่รู้จะทำอะไร
เขาก็เลยเหมือนลอยไปเรื่อยกับตามกระแสน้ำที่น้ำกำลังลงออกปากอาวอยู่ครับ
เรือเข้าไปได้ใกล้มากระยะประมาณสักห้าเมตรเข้าไปถึงก็เหมือนว่าเขาน่าจะพอคุ้นกับคน
พอเข้าไปใกล้เขาก็มุดน้ำลงไปพอแล้วเขามุดน้ำหนีก็ไปโผล่อีกที่หนึ่ง
ก็เหมือนว่าน่าจะน่าจะเป็นจราเข้เลี้ยงมากกว่าเพราะค่อนข้างคุ้นเคยกับคน
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนก็อยากจะให้พี่น้องชาวบ้านที่อยู่ริมน้ำเนี่ย
ช่วยกันดูนิดนึงว่าถึงไหนแล้ว
นี่เห็นไหมพี่เขาบอกมันค่อนข้างคุ้นเคยกับคน
คารินไม่ต้องกลัว คารินก็ลงไปเลย

เอ้าก็พี่เขาบอกมันคุ้นเคยกับคน
แล้วพี่กู้ภัยเขาบอกว่าดูจราเข้มันชิวไง
คือแบบลอยไปเรื่อยดำผุดดำไหว้
ไม่รู้จะไปไหนดีไม่รู้จะทำอะไรดี

ทีนี้ค่ะเจ้าของร้านครัวแม่ส้มเกลี้ยง
เขาก็บอกว่าพอรู้ข่าวว่าเจอจราเข้ก็ให้เด็กในร้านช่วยกันสอดส่องนะคะ
เพราะว่ากลัวว่าจะเป็นอันตรายกับลูกค้า
ที่ผ่านมาก็เคยเจอนะคะจราเข้ที่มาแถวร้านนะคะ

แล้วก็ถ้าเกิดมันยาวสี่ห้าเมตรจริงถือว่าตัวใหญ่นะ

ก็มีฝากพวกเด็กครับก็ให้คอยช่วยมองช่วยดูว่า
มีได้ลอยขึ้นมาบ้างไหมอะไรอย่างนี้ครับ
เผื่อว่าอาจจะมีอันตรายกับลูกค้าอะไรอย่างนี้

เคยมีบ้างแต่ว่านานแล้วครับ
แต่ว่าอันแต่รอบนี้เพิ่งจะได้ยินข่าวเลย

เพราะว่ามันอยู่ใกล้ด้วยไง
เพราะปกติจะได้ยินแต่ว่าอยู่ไกลจากที่นี่นะครับ
แต่เพื่อความปลอดภัยก็ต้องระมัดระวังกันหน่อยนะคะ
ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้ทางกู้ภัยจังหวัดฉะเชิงเซา
จะประสานกับเจ้าหน้าที่ประมงชายฝั่ง

ตามหาจราเข้ตัวนี้เพื่อความปลอดภัยของทุกคน
แม่บรรยากาศสวย

อยากไปนั่งทานที่ร้านนะ นะ ค่ะ คุณภาคภูมิลองไปสิคะเผื่อเจอจระเข้ด้วย อันนั้นส่วนหนึ่งหมายถึงว่าค่ะ
เห็นบรรยากาศแล้วเนี่ยโอ้โหเห็นไหม ร้านอาหารริมแม่น้ำนะคุณเขียนมาสอน โหเราไม่ได้ไปทานข้าวนอกบ้านกันนานมาก
แต่ให้ไอ้ตัวนี้มันไปก่อน